มาดูความคืบหน้าเมื่อวานนี้เราให้ดูคลิปคลิปหนึ่งไป
ที่มีชายเสื้อแดงเอาไม้ไปกระหน่ำตีผู้ชายอีกคนนึง
เหมือนเมาเหล้าแล้วไปกอดคอเขาเขาไม่ชอบ
แต่ล่าสุดเนี่ยแม่ของชายเสื้อแดงบอกว่า
ค่าจ้างไปทวงรถจักรยานยนต์แล้วอีกฝ่ายหนึ่งไปตบหัวก่อน
ก็เลยบันดาลโทษะและก่อเหตุขึ้นมา
อันนี้เป็นคลิปที่เราให้ดูกันตั้งแต่เมื่อวาน
ผู้ชายเสื้อแดงกำลังใช้ไม้ยาวยาวเนี่ยฟาดกระหน่ำตีผู้ชายอีกคนนึง
โอ้โหเลือดออกเยอะแยะมากมายจนสลบไปเลยนะครับ
คาที่เลยฮะแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าทำรุนแรงเกินไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหลังสนามกีฬาอำเภอเมืองที่ขอนแก่น
ผู้บาดเจ็บก็คือนายชัชวัลนนเขียวอาการตอนนี้ดีขึ้นอันนี้คนเจ็บนะครับ
มีร่องรอยบาดแผลบนใบหน้าที่มีการเย็บเนี่ยคิ้วตรงคิ้วแตกตากดช้ำแบบนี้นะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายสิริศักดิ์พรมเดชอายุสามสิบปีเนี่ย
ผู้ก่อเหตุคือเอ๋อาสาไปตามรถจักรยานยนต์ที่ถูกรุ่นน้อง
เอาไปแล้วก็เอามาคืนให้ตกลงกันก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะ
แค่ขอความร่วมมือไปเพราะว่าทางด้านของเอ๋เป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่
พอเอ๋ไปทวงมาปุ๊บเอารถไปคืนกลับมาเรียกร้องขอห้าร้อยซึ่งตัวเขาเองไม่มี
แล้วเอ๋เนี่ยก็เลยชวนเขาไปดื่มเหล้าแล้วก็มาเกิดเหตุดังกล่าว
คนเจ็บบอกว่าหลังจากถูกตีจนสลบมีคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเอ๋เนี่ยจะไปเอากระถางมาฟาดที่หัวด้วย
แต่ชาวบ้านเขาไปห้ามได้ทันก่อนที่เอนั้นจะรีบหลบหนีไป
ทีนี้นักข่าวเราไปถามแม่ของผู้ก่อเหตุอันนี้คือแม่ของเอนะฮะก็บอกว่า
คือแม่ของเอ๋บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยลูกชายก็ออกจากบ้านแล้วก็ไม่กลับมาเลย
โทรมาบอกว่าเอ๋ไปตีคนมานะแม่เพราะเอ๋โมโหที่อีกฝ่ายไม่ยอมจ่ายเงินให้เอ๋พันหนึ่ง
หลังจากที่ได้ว่าจ้างให้ตัวเขาเองไปเอารถกลับขึ้นมาให้
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาไม่ยอมจ่ายเงินเอ๋กลับพาไปเลี้ยงเหล้าแทน
แต่ขณะที่ดื่มเหล้ากันอยู่อีกฝ่ายมาตบหัวเอก่อน
ซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็บอกว่าลูกชายเนี่ยต้องการเงินอันนั้นหนึ่งพันบาท
เพราะว่าต้องการเอาเงินนั้นมาจ่ายค่าเช่าบ้านให้กับแม่ครับ ค้างค่าเช่าเข้ามากี่เดือนแล้วคะแม่ เท่าไหร่ล่ะคะ เพิ่งจะเดือนแรก พันแปดยี่สิบแปดบาท พันแปดยี่สิบแปดบาท น้องก็เลยอยากได้เงินตรงนี้มาจ่ายค่าเช่าห้อง ด่าพ่อด่าแม่โมโห ก็เลยเอากระถางดอกไม้ทุ่มหัว พอทุ่มหัวแล้วเขาก็จะเดินกลับ ค่ะ
คือคนโดนตีเนี่ยบอกว่ามีคนเล่าบอกว่าเอ๋จะใช้กระถางทุ่มแต่ยังไม่ได้ทุ่ม
แต่แม่บอกว่าน่าจะทุ่มไปก่อนหน้านั้นแล้ว
เห็นบอกว่าเดินหัวแตกออกไปเออนะฮะ

ทีนี้ตอนนี้ลูกชายบอกว่าอยู่ที่กรสินครับสบายดีแต่ว่าไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่
หมายถึงเอนะฮะซึ่งแม่เองก็อยากให้ลูกชายมอบตัว
ส่วนตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจเอกยุทธนางามชัด
ผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองขอนแก่น